พาไปดูศูนย์ฉีดวัคซีนโควิดที่โรงพยาบาลบุรีรำหน่อย

คือตอนนี้มีคลิปในโซเชียลเขาแชร์กันเยอะเหลือเกิน
บอกคุณหมอร้องเพลงเพราะเหลือเกิน
ใช่บอกโอ้โหทำไมร้องเพลงเพราะขนาดนี้
คุณหมอนี่ระดับแชมป์ประกวดเวทีประกวดนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเป็นหมออยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำนะครับ
ปุ๊กนะฮะวันหนึ่งหลังจากที่ศูนย์ฉีดวัคซีน

ทางเจ้าหน้าที่ทางพยาบาลเจ้าหน้าที่ด่านหน้าก็บอก
คุณหมอร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิวันนี้เหนื่อยเหลือเกิน
ไปฟังเสียงคุณหมอนะครับเพราะจริงครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ นะคะน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ชวนใจ หวัน
นี่ฮะเสียงหวานจริง ค่ะ
หวานจริงนะครับทุกผู้ชมครับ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
คือเพลงนี้เนี่ยชื่อเพลงสาวเพชรชบุรีนะ ค่ะ เป็นเพลงที่ร้องแก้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

แก้ไว้นะฮะเสียงเพราะจริงนะครับ
เราก็ตามหาจนเจอนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้แชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมากนะฮะ
หมอปุ๊กก็คือแพทย์หญิงนัทธริดาบันเทิงใจตอนนี้อายุเพิ่งยี่สิบสี่ปี
นี่อยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำนะครับเป็นแพทย์ประจำตึกศัลยกรรมกระดูก
หมอปุ๊กบอกว่าเพิ่งเรียนจบแพทย์มาแล้วก็มาประจำอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดนะเป็นแห่งแรกเลยจบมาปุ๊บประจำการที่นี่
วันนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาจะเลิกงานแล้วนะมีพยาบาลในห้องฉีดวัคซีนโควิด
บอกหมอโอ้โหคุณหมอร้องเพลงกล่อมหน่อยสิวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันเลย
เพราะว่าทั้งพยาบาลทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าคุณหมอเนี่ย
เคยร้องเพลงประกวดในรายการดวนเพลงชิงทุน แล้วเป็นแชมป์ยี่สิบสมัยนะฮะ
โอ้โห คือเขาจะเป็นแบบสัปดาห์สัปดาห์สัปดาห์ไปใช่ไหม
ใครเป็นแชมป์ก็อยู่ต่อไปเรื่อยนี่นี่ หมอปุ๊กเป็นแชมป์ยี่สิบสมัยนะฮะ
วันนี้ที่มาต้องการ จะ เอา เงินทุนไป ทำอะไร นี่ คุณ แฟรงค์ พักชนเป็นพิธีกรรายการนี้
สุดยอดแชมป์ยี่สิบสมัย
ตอนนั้นเรียนอยู่ปีสามเรียนแพทย์ปีสามตอนนี้เรียนจบแล้ว
มาประจำอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรำวันนั้นพอเขาขอให้ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
คุณหมอก็เลยอ้าวก็ร้องเพลงให้ฟังแล้วมีเพื่อนหมอด้วยกันคือหมอปลาวาน
จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะพอดีว่าพี่พยาบาลเป็นเหมือนแม่ของรุ่น
พี่ที่เคยเรียนสมัยมัธยมค่ะรู้ว่าเราร้องเพลงได้
ก็เลยแบบบอกให้ร้องเพลงให้ฟังหน่อยประมาณนี้ค่ะ
ชื่นชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่เรียนอยู่ในกรุงเทพ
ประมาณปีหนึ่งถึงปีสามก็ชอบหาประกวดตามรายการต่างๆอะค่ะ
ท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้มาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ
ก็สามารถไปสอบถามที่โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือว่า ดูในแอปพลิเคชันหมอพร้อมได้นะคะ
ว่ามีให้ลงทะเบียนวันไหนนะคะแล้วก็สามารถมาฉีดได้เลยค่ะ

คือคุณหมอฝากบอกว่าถ้าจะฝากอะไรถึงประชาชนคนไทย
คืออยากให้มาฉีดวัคซีนโควิดให้ครบกันทุกคน
เราจะได้เดินหน้าเปิดประเทศอย่างปลอดภัยกันเร็ว
ขอไปฉีดเข็มสามที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ได้ไหม อย่าเพิ่งรีบค่ะ อย่าเพิ่งรีบ

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะบอกว่าเป็น เอฟ ซี หมอปุ๊กตั้งแต่ตอนประกวดแล้วนะคะ เพราะมาก ร้องเพราะจริงนะร้อง
เราเอาคลิปนี้มาให้ดูก็อยากจะให้กำลังใจบุคลากรทางการ
แพทย์ให้กำลังใจทุกคนฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ช่วงนี้นะคะก็ให้ดูคลิปน่ารักๆแบบนี้ค่ะ